การนี้น่าเศร้าครับท่านผู้ชมครับที่ชนบุรีนะฮะ
มีชายหนุ่มวัยสิบหกปีคนนึงเมื่อเช้าเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปส่งแม่ที่ที่ทำงาน
แล้วปกติจะต้องขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน พี่ก็โทรไปหาแม่
บอกแม่น้องยังกลับไม่ถึงบ้านเลยเนี่ยแม่ก็เอ๊ะทำไมตั้งนานแล้วยังกลับไม่ถึงบ้าน
มาส่งแม่ตั้งนานค่ะยืมรถเพื่อนขี่ไล่มาดูเพื่อจะดูว่าลูกเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ปรากฏว่าเสียชีวิตอยู่ที่ข้างถนนนะฮะ ขี่จักรยานยนต์ขากลับบ้านเนี่ย
มีสุนัขตัดหน้า คือชนเข้าไปเนี่ยเสียชีวิตทั้งคนทั้งสุนัขครับ
นี่ฮะ โอ้โหชนแรงมากอะรถนี่ถลายไฟลุกเลยอะค่ะ
คือเนี่ยสุนัขตัวสีดำเนี่ยเห็นไหม เนี่ยโอ้โห
คือถ้าดูจากกล้องวงจรปิดตรงนี้เหมือนกับไฟเนี่ยจะลุกมาก่อนจะถึงตัวสุนัขด้วยซ้ำ
แสดงว่าน้องพยายามจะเบรกมาก่อนหรือเปล่า อ่า
เพราะเห็นว่าสุนัขเนี่ยกำลังวิ่งข้ามถนนมา คงพยายามเบรกเต็มที่แล้ว ค่ะ
แต่มันแบบโอ้โหถลายมาแล้วก็ มันกระชั้นชิดอะ
พุ่งชนสุนัขไปทั้งที่ไฟลุกท่วมจักรยานยนต์เนี่ยฮะ ค่ะ
สุดท้ายเสียชีวิตทั้งคนและสุนัขนะครับ อืม
นี่เป็นกล้องวงจรปิดหน้าร้านสุชาติซาวนะครับอยู่ที่ซอยห้าวัดบ่อหิน
ที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีน้องที่เสียชีวิตชื่อนนทพัฒน์
คชพันธ์อายุสิบหกปีนะฮะ
กลับมาจากไปส่งแม่ที่ที่ทำงาน
ขากลับบ้านเนี่ยก็มีเหตุการณ์ตามที่ท่านเห็นเนี่ยแหละครับ
คุณแม่เนี่ยเห็นว่าลูกชายยังกลับไม่ถึงบ้าน
เลยยืมรถเพื่อนเนี่ยขี่ออกมาดูลูกชายระหว่างทางมาเจอเหตุการณ์นี้ครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โห นี่ฮะ พี่ชายก็มาพี่ชายเนี่ยบอกโทรไปหาแม่บอกทำไมน้องยังกลับไม่ถึงบ้าน
สุดท้ายตามมาดูกันเสียชีวิตแบบนี้ฮะ พี่ชายบอกไม่เห็นก็เลยสงสัยว่าปกติน้องไม่เลี้ยวไหล ก็เลยยืมรถน้องขับรถมาจ้ะก็มาเส้นเนี้ยพอน้องกลับก็เลยมาเจอเห็นรถหลบก็เลย ก็เลยรู้เลยเพราะเห็นรถจำทะเบียนรถ ชาย ได้ อ๋อ แม่จะ สพศรีราชาก็มา

นอกจากน้องที่ขี่จักรยานยนต์น้องนนทพัฒน์จะเสียชีวิตสุนัขอีกตัวหนึ่งก็เสียชีวิตนะที่ถูกชนไปนี่ก็จักรยานยนต์ของน้องที่ขี่มานะฮะ
เป็นสุนัขเพศผู้สีน้ำตาลตัวนี้ครับ
ทั้งหมดก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ที่เห็นเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ